ข้าวใส่ไข่สดใหม่

มีการติดกระดุม ขอบคุณมาก สวยขึ้นอีกแล้วนะฮะ

ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบ ชอบตรงนี้แหละชอบแบบว่า

ในธีม ตัวแม่ไวรัส เป็นครั้ง เสือ

เบื้องต้น น่าจะมาจากสัตว์ป่า

ที่แรกบอกเป็นงูก็ไม่ใช่

ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยหก รายแล้ว
ยืนยันว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจาก สี่พันห้าร้อยสิบห้า เป็น สองพันแปดร้อยสามสิบห้า นะคะ
ยืนยันยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
เพิ่มถึงประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ภายในเวลาหนึ่งวันก็เร็วมาก
ซึ่งขณะนี้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ไม่เหมือนกับการระบาดของไวรัสโคโรนา
สองโรคนี้เนื่องจากเชื้อเชื้อไวรัสนี้สายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะคะ

วันเดียวกันเนี่ยนะคะสาธารณสุขของบาวาเรียซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของของประเทศเยอรมันนะคะ
ก็ยืนยันว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นรายแรก

เพราะว่ามันจะเพาะเชื้อมากในความหนาวนะมันจะกลัวความร้อน
นับว่าเป็นรายที่สี่ในยุโรปโดยเป็นชายในเมืองสตานเบิร์ก
ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองมิวนิกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
มิวนิกหรือมินเช่นเนี่ยก็เป็นเมืองหลักของของบาวาเรีย
โดยกองสาธารณสุขของบาวาเรียก็แจ้งผ่านเว็บไซต์ว่าขณะนี้
ชายผู้ที่ป่วยเนี่ยเขาติดเชื้อในสภาพดีแล้วก็ถูกแยกให้ได้รับการรักษา
แล้วก็ติดตามอาการพร้อมกับขอให้ประชาชนที่ติดต่อใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้
รีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ ให้มาดูว่ามีอาการหรือเปล่า
คือว่าบางทีมันไม่แสดงอาการแต่มันติดเชื้อไปแล้ว
เขาบอกว่ามันจะพอเชื้อแต่หนึ่งถึงสิบวันใช่ไหม
คือ สิบ วันได้ สิบ วันนะคะซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยค่ะคุณขา
ดังนี้ค่ะในแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่า
พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า เพิ่ม หก ราย
อันนี้เพิ่มมาอีกหกรายนะฮะโดยเป็นชาวจีนทั้งหมด
ซึ่งห้าในหกนี้เป็นคนในครอบครัวเดียวกันมาจากเหอเป่ย
และอีกหนึ่งรายมาจากฉงชิ่ง ซึ่งผู้ป่วยที่พบในกลุ่มใหม่นี้มีอายุ หกถึงหกสิบ
ปีเพราะเป็นครอบครัวเนี่ยนะฮะผลการตรวจเชื้อสองครั้งพบว่ามีค่าบวก
ขณะนี้ทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูล
แพทย์สุขุมกล่าวว่าผู้ป่วยเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แล้ว
ทั้งหมดมีเจ็ดคนคนที่หนึ่งป่วยเลยมาติดอีกสี่คนรวมเป็นห้า
ตอนอยู่สนามบินไม่มีอาการไม่มีไข้นี่ไงฮะ
ที่เขาบอกว่าจะรอดมาได้เพราะถ้าไม่มีอาการ
แล้วเมื่อมาเพาะเชื้อภายในหนึ่งสัปดาห์
ทีนี้ภายหลังสองคนที่มาด้วยเนี่ยก็ยังไม่เป็นไร
แต่ว่าเขาก็เอามาสังเกตอาการหมดก็ไม่ปล่อยให้ไป ไปที่ไหนนะฮะ
รอพบผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งในบ่ายวันนี้
ซึ่งทั้งนี้ขอความกรุณาหลีกเลี่ยงการเดินทางไปประเทศจีนนะฮะ
ขอคนไทยอย่าเพิ่งไปเนอะและขอให้หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด
ใครที่มีอาการไอจามขอให้เข้ามาตรวจที่โรงพยาบาล
คนที่ไอเราปิดปากนะเออเราไม่สบายเราใส่หน้ากากนะ
นอกจากนี้ถ้าสังเกตว่านักท่องเที่ยวจีนไอจามขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
และขอความร่วมมือจากคนไทยให้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสาย

ตอนนี้กลับไปแล้วนะเมื่อวันที่เรารายงาน
กลับบ้านไปแล้วห้ารายอีกสามรายนั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาล
เพื่อรอตรวจเชื้อว่ามีผลเป็นลบหรือเปล่า
ก็ย้อนกลับไปที่นี่แหละล้างมือบ่อย
ใช่ไหมกินอาหารสุกอาหาร ร้อน กินอาหาร ร้อน

ใช่ก็คือนี่คือป้องกันแบบเบสิกไง
เมื่อวานตัวเองไปดอนเมืองปรากฏว่าถามเขาว่าเฮ้ย
ตอนนี้เขาบอกเอาจริงคนจีนที่อยู่ประเทศไทย

เฟฟกว่ากลับไปเมืองจีนซะอีกณตอนนี้
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้แต่มันไม่ได้ด้วยวีซ่าด้วยอะไรก็แล้วแต่
คนจีนตอน นักท่องเที่ยวใช่ไหม
เมื่อวานไปดอนเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกรุ๊ปจีน

ถามหมอเหมือนกัน เธอไปทำอะไรวะ
เมื่อวานไปงานศพของพ่อคุณเนวิน
เมื่อวานไปว่าไปงานศพปู่ชัยก็เลยไปเจอท่านรัฐมนตรีอนุทิน

ตอนนี้คือคนไทยโอเคล่ะ
เบื้องต้นเราต้องให้ประชาสัมพันธ์ให้มากที่สุด
แต่เราดูแล้วผู้ป่วยคนไทยเราโชคดีนะครับ
คนที่มารักษาตัวอยู่ที่ บำราชนรดูน

เพราะฉะนั้นแสดงว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่
มีการรักษาได้อย่างต่อเนื่อง
ถามว่าคำถามคือถ้าสมมุติเอาจริงเนี่ย
วันนี้จะต้องปิดประเทศคำว่าปิดประเทศคืออะไร
เราไม่สามารถให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้เลย
เราจะต้องปิดเช่นวันนี้เดี๋ยวถ้าสมมุติวันที่ยี่สิบแปด
ที่คนคำถามเพราะว่า นะฮะวันนี้ยี่สิบแปดยังฮะ วันนี้
วันนี้ วันนี้ยี่สิบแปดเดี๋ยวจะต้องส่งเครื่องบินเนี่ย
ไปรับคนที่อู่ฮั่นหมายถึงว่ามีนักเรียนไทยที่อู่ฮั่นเนี่ย
เป็นจำนวนมากเลยที่รอการกลับมาอยู่
คำถามของคนไทยคือเนื่องจากนักเรียนเขาก็คือบอกว่า
ตอนนี้สภาพแบบว่ากลัวจะไม่มีอะไรกิน
เนื่องจากเมืองเราเราเห็นแชร์ตามอินเตอร์โน่งอินเตอร์เน็ตแล้วเนี่ย
เมืองเป็นเมืองล้างไปเลยคุณเคยไป นี่อูฮั่นเคยไปไหม ใช่

อูฮันเป็นเมืองเหมือนมรดกโรคเหมือนกันนะฮะ

จะต้องควบคุมตัวอย่างหนักเลยว่า

นะฮะตื่นตัวเยอะพอสมควรเกี่ยวกับทั้งหมดทั้งมวล
นายก นายกเองเนี่ยนะฮะเขาก็บอกเลยว่า
ทั้งหมดนายกเขาบอกโอเคแหละประเทศไทยของเรายังไม่จำเป็นจะต้องมีการปิด
วันนี้จะต้องปิดประเทศเพราะว่าคนไทยเนี่ยเอาอยู่
คนไทยอะเอาอยู่พอสมควรประเทศไทยของเราเนี่ยเอาอยู่ในเรื่องของเอ่อเอ่อ การควบคุม นะ โคโรนาครั้งนี้ เนี่ยอย่างที่เราบอกว่าทุกอย่างตอนนี้คนไทยควบคุมเอาอยู่ได้จริงๆเพราะ การควบคุมการ ตรวจนะ คะอ่า การระบบการระวัง
ดูแลของเราก็อยู่ในอันดับหกนะเราทำได้ดีกว่าประเทศในเอเชีย การคัดกรอง ทำได้ดีกว่าประเทศในเอเชียหลายอันเพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจีนเยอะมาก

ลายยังไม่รู้จำนวนเพิ่มล่าสุดเท่าไหร่

ติดใหญ่ แต่มาเกาะมีจำนวนจำนวนน้อยกว่าประเทศไทย
ตอนนี้ไทยอันดับสองอะไทยอยู่อันดับสองรองจากจีน
ถ้าวันนี้ไทยเจออีกหก
ก็อาจจะชนะฮ่องกงก็ได้นะฮะ แต่กลับไปแล้วห้า
ก็เลยหักลบแล้วก็เลยเหลือเท่าเดิม เหลือเท่าเดิม
แต่จีนเนี่ยติดเชื้อเนี่ยสี่พันห้า ของเราเนี่ย ถูก
ยังไม่มีจำนวนนี้ในขณะญี่ปุ่นเอง
ที่คนไทยชอบไปกันเรื่อยเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีนะฮะ
ญี่ปุ่นตอนนี้ก็มีอยู่สี่นะฮะซิงคโปร์
มีห้าเวียดนาม
มีสองไปถึงเนปานแล้ว
เนปานก็ไปถึงแล้วนะฮะ
มาเลเซียก็มีสี่สหรัฐอเมริกา
มีห้า อันนี้คือ
ยอดที่เรากำลังจะต้องต้องต้องดู
ดูมากที่สุดทางด้านเอ่อ

ผู้ติดเชื้อไวรัสนะฮะโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ตอนนี้เพิ่มอีกสองลายแล้วนะครับทางไทยรัฐก็บอกเลยผู้ป่วยรายหนึ่งเนี่ย
เป็นพนักงานขับรถประจำทาง
ชาวญี่ปุ่นอายุหกสิบปี
ที่ไม่เคยมีประวัติเดินทางไปเมืองอูฮันเลยพี่
ญี่ปุ่นอาจจะติดจากนักท่องเที่ยว
ถูกต้องเป็นพนักงานขับรถ

ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าโดนตัวกันได้ไหม
แต่รู้แล้วล่ะอย่างหนึ่งที่จะต้องระวัง

ตอนนี้เราเห็นไหมเราไอจามกันตลอดเลยเนี่ย
ทั้งนั้นเลยไอ้ตรงเนี้ยนะฮะ
ทำให้ตอนนี้ล่าสุดญี่ปุ่นก็มีไปที่หกคน

ติดมาจากไหนยังไม่รู้เนี่ยอันนี้ปัญหาใหญ่
คาดเดามันคือไวรัสตระกูลเดียวกับซา
ไวรัสเราจำโรคซากันได้ใช่ไหมมันเป็นไวรัส กับซาตอนแรก
มันบอกว่าจากสัตว์สู่คนถูกต้องไหมครับจากสัตว์สู่คน
ณวันนี้ค่อนข้างออกมามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะว่ามันก็สามารถติดต่อกันได้
จากคนสู่คนได้เหมือนกันแพร่กระจายยังไงแพร่กระจายเนี่ย
มันก็จะแพร่กระจายหนึ่งเบื้องต้นนะพี่นะ เขาบอกสัมผัสอาจจะเป็นไปได้
สัมผัสเป็นไปได้สองน้ำมูกอาจจะเป็นไปได้ น้ำลายเป็นไปได้เขาว่าอย่างนี้
ถามว่าไปปุ๊บเราเห็นคลิปที่เขาแชร์กันไหมฮะที่บอกเป็นไข้หวัดโคโรนาแล้วแบบตัวพับไปเลยไม่
ไม่ใช่ ระยะเวลาการฟักตัวเนี่ยกว่าที่เราจะรู้ว่าเป็นโคโรนาเนี่ยนะฮะ
สองถึงสิบสี่วันนะฮะ พัสดุจากจีนคนที่สั่งของจากจีนวันนี้
มีสิทธิ์ที่โคโรนาจะมาคุณสั่งชิปปิ้งของทั้งหลายโดนกันนะฮะ
การเพาะเชื้อถ้าเอาสารจากร่างกายไปก็ใช้เวลาสี่วันนะ สี่ถึงสิบสองวัน
สิบ สิบสี่วันบางทีเพิ่งรู้
ภูมิ ห้าสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ก็คืออาหารเรามันเกินอยู่แล้วใช่ไหมเป็น ก็คือการทำ
อยู่แล้วของเดือดของร้อน คำถามวันนี้คำถามที่คนอยากจะรู้วันนี้มากที่สุด ว่าเอ้า นักศึกษาไทยที่อู่ฮั่นมีเยอะพอสมควร
คนแล้วก็มีคนไทยที่ยัง มีอีกเยอะ แล้วก็ทำงานมีอีกเยอะ
ปรากฏคำถามว่าเอ้า แล้วเขาจะได้กลับมาบ้านเราไหม
ล่าสุดนะฮะคุณดอนคุณดอนนะฮะปรมัติวินัยเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เขาพูดเลยว่าการเตรียมอพยพคนไทยออกจากอูฮันในประเทศจีนเนี่ย
หลังเกิดโรคระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย
ขณะนี้ก็ประสานกับคนไทยที่อยู่ในประเทศจีนอย่างใกล้ชิดนะครับ
แล้วก็ให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ของคนไทย
เรื่องจริงแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังเนื่องจากสนามบินเขาปิด
เอาง่ายคืออูฮันตอนนี้ไม่ใช่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการที่จะอบพยพคนไทยมา
แต่ คือเขาค่อนข้างจะเด็ดขาดพี่คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า

ทั้งหมดตอนนี้หกสิบสี่คน
แล้วก็ถามว่าหกสิบสี่คนตอนนี้เป็นยังไงหกสิบสี่
คนคือทางรัฐบาลเช็คตลอดนะฮะ
เช็คตลอดว่าทั้งหกสิบสี่คนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏทั้งหกสิบสี่คนยังแข็งแรงดีอยู่
ส่วนการเดินทางกลับนั้นก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วแต่ขนาดเดียวกัน
ทางเมืองจีนเขาค่อนข้างจะมีมาตรการที่แข็งแรงพอสมควร
ก็เลยปิดปิดห้ามคนในออกคนนอกเข้า

ถือเป็นมาตรการปกติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

คนจีนก็รับปากว่าดูแลคนไทยนะฮะคือทางรัฐบาลจีนนะฮะ

อีกทั้งยังมีความมั่นใจในการบริหารการจัดการของจีน พอสมควร คือประเด็นคือเขาไม่มีอะไรกินกันแล้วนี่ไง ไม่เหลืออย่างนี้เรียกว่าไม่เหลือ

นี่เกาหลีนะขนาดโรงพยาบาลทำศัลยกรรมนะเขายังมีมาตรการเลย
อยู่ที่เมืองอู่ฮั่น ดูสิ และก็ท่านที่เพิ่งเดินทางกลับมาจากเมืองอู่ฮั่นด้วย โจ ตอนนี้อยู่ แต่ณวันนี้ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่ขาดคุณรู้ไหมฮะนักท่องเที่ยวจีนสิ่งหนึ่งเดี๋ยวกลัวคนไทยจะไม่เหลือคือหน้ากากทั้งหมด หน้ากากปรากฏว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจีนกลายเป็นของที่นักท่องเที่ยวจีนต้องขนกลับไปบ้านตัวเองมีเท่าไหร่ขนหมดเลย ไม่เขาไม่ผลิตหรอวะ คนจีนเขาให้โควต้าอย่างนี้คนหนึ่งซื้อได้สิบชิ้นต่อ มัน
เขามีโควต้าเขาเช็คด้วยด้วยการ์ดเลยว่าให้ให้ใช้แค่นี้ ยังไม่ พอ เออ แต่สิบ สิบ อันต่ออาทิตย์ต้องพอนะคุณ อ๋ออันนึงใช้สองสามสองสามวันได้ อาทิตย์หนึ่ง มีเจ็ดวันสิบอันไม่พอเหรอ เขาถึงมา ซื้อที่เมืองไทยไง เขา ถึงต้องมาซื้อที่เมืองไทย ไง ไม่ไม่พี่ ไม่ไม่ ไม่แต่ก็ขนาดฝุ่นเรายังเปลี่ยนกันสองสามวันครั้งเลยและอันเนี้ยมันยิ่งกว่าฝุ่นนะมันถึงอันคือ ไม่รู้ อนุภาคใหญ่กว่าแต่ว่าไม่รู้มาทางไหน ถ้ามาจากไอเนี่ยรู้แต่ตรงอื่นน่ะไม่รู้ ก็ปิดได้แค่ปาก ตอนนี้ถูก ถูกแล้วมัน
อย่างฝุ่นเรายังไม่เห็นความตายถูกไหมอันนี้มันคนตายเป็นว่าเล่น
คนคนยังไง ฝุ่นมันแรงกว่าแต่เรายังไม่เห็นว่าใครตาย แรงกว่า
เพราะมันคือผลระยะยาวถูกไหมแต่อันนี้ปรากฏว่าเป็น
เป็นปุ๊บแล้วมันมีตายให้เห็นเกิดขึ้นเป็นหลักร้อยคน นี่พอจากการดูคนที่
เสียชีวิตนี่ก็คืออายุหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วก็มีโรคประจำตัวก็หลายคน
นะฮะก็ส่วนมากจะเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันทางร่างกายต่ำหรือว่าสุขภาพ
ไม่แข็งแรง เด็กๆยังไม่ เมื่อวานนี้ทั้งเมือง เมื่อวานทั้งเมืองอู่ฮั่น
เขาประกาศเขาตะโกนกันไหมเราจะสู้ในเมืองอูฮันเฮ้ยเป็นภาพที่
เครียดอะเนาะ โกนให้กำลังใจกันเองนะ เขาเขาแชร์กันได้เยอะ ฮะ เอ้า ไปแล้วฮะ
เราไปกันต่ออีกหนึ่งข่าวมาจากเฟซบุ๊กนะฮะคุณอาทิตย์บัวเพชรเนี่ย
เขาได้โพสต์เมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
โดยในคลิปเนี่ยมีรถยนต์คันหนึ่งจอดซ้อนคันอยู่แต่ไม่ได้เข้าเกียร์
หรือดึงเบรกจากนั้นมีหญิงสาวสองคนครับต้องการที่จะเลื่อนรถยนต์ที่
จอดซ้อนอยู่เนี่ยแต่ไม่ใช่นะฮะไม่ได้ใช้มือดันเข็นออกไปกับใช้
อะไรคุณรู้ไหมเท้าเท้าถีบยันท้ายรถคันดังเก่าเนี่ย
หลายต่อหลายครั้งเพื่อให้เลื่อนออกไปนี่คุณดูนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่
คือเอาง่ายจอดอยู่ในปั๊มนั่นแหละแต่ก็คือรถคันนี้คงมาจอดขวาง
ซ้อนแต่ก็ไม่ได้ใส่เกียร์ก็เอาให้เข็นนั่นแหละ ปรากฏว่าคนแชร์
คนโพสต์เนี่ย ระบุว่าไงรู้ไหมฮะ ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ แก่นนะหนูนะ ไง
คนแบบนี้มันไร้มารยาทวันนี้ผมได้ไปทำธุระแถวสุวรรณภูมิ
แล้วยามที่ดูแลปั๊มบอกว่าให้ผมจอดขวางเขาไว้แต่ไม่ได้ล็อกอะไร
ค่ะนะฮะไว้เลยเพื่อให้เขาเข็นได้เขามาถึงไม่ใช้มือเข็น
แต่เขาใช้ตีนถีบนี่นะที่บ้านเขาสอนกันมาแบบนี้หรอครับ
มารยาทหัดใช้บ้างนะครับไม่ใช่ทำแบบนี้พี่ยามที่ดูแลปั๊ม
ได้ถ่ายทะเบียนรถเอาไว้ให้แล้วก็พี่รถข้างเขาก็ถ่ายวีดีโอ
เอาไว้ครับขอบคุณครับ จากรถข้าง ฉันเคยนะมีรถมาจอดขวาง
ดิฉันไว้อย่างเงี้ยแล้วมันก็สามารถเข็นได้แต่ดิฉันไม่สามารถจะ
เอามือเข็นได้ ฝุ่นคลักมาก อันนี้จะทำยังไงดี อันนี้เออ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเธอรู้ไหมฉันทำยังไง ทำไง
ฉันเอาสีข้างฉันเนี่ยเอาเอาเอาตรงเนี้ยแล้วก็เอาดัน
ไปอย่างเงี้ยแล้วเสื้อผ้าไม่เปื้อนเหรอก็ก็ให้มันฝุ่นเลอะ
ที่จอดรถอัลเลิน

คุณฮะทุกวันนี้เหรียญมันมีสองด้านทุกอัน

โดยมีทั้งฝ่ายที่มองว่าสาเหตุที่เท้า

เพราะผู้หญิงยังไม่มีแรงที่จะเข็น

ขณะที่บางส่วนบอกว่าเฮ้ย
รถกว่าจะได้คันหนึ่งมันไม่ใช่รถคันละหมื่นสองหมื่น

ฉันจะขนาดเข็นอยู่คนเดียวอยู่ตั้งนาน

แถวสยามมาก่อนมีร้านอยู่แถวสยาม

ล่าสุดเจ้าของโพสต์ก็เปิดเผยแล้วครับว่า
ชีวิตเจ้าของโพสต์บอกหลังเกิดเหตุรถ

ตนเองก็ได้ทำเรื่องเคมประกัน

ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ติดต่ออีกฝ่ายไปแล้วนะฮะ
แต่คู่กรณีบอกว่าเขาไม่ผิดเขาไม่รับผิดชอบ

ง่ายนิดเดียวก็อย่าจอดขวางแค่นั้นเองจบ

ถ้าสมมุติว่ารักหวงของหวง

ทุกวันอีกหน่อยที่จอดรถจะต้องฆ่ากันตายเนอะ

พี่ อีกหน่อย จะต้องหนักกว่านี้ มีลงมา ฟันกัน

ประเทศไทยคุณต้องซื้อที่จอดรถแล้วค่ะ
โอ้โหขับ รถกันนะ ในกรุงเทพ

เดี๋ยวเราไปเจอกันเนี่ยเดี๋ยวนั่งรถใต้ดินกันละกัน

ถ้าสมมุติว่าเธอไม่ได้มีการจดทะเบียนแบบนี้นะ
เธอเข้าไปในเวลานี้ไม่ได้นะโดนจับทันที
ถ้าเธอจอดนะถ้าหยอดเหรียญเสร็จแล้วจอดนะ
ถ้าเกินชั่วโมงนึงนะไม่มานะเธอก็โดนจับทันที

แล้วก็ทำเป็นปุ๊บแล้วก็กลับมาใหม่

ต้องให้เลยไปเป็นสักชั่วโมงหนึ่งถึงจะกลับมาได้
ต้องเผื่อแผ่ให้คนอื่น เมืองใหญ่
มันเป็นเรื่องที่ยุ่งที่สุดเลยในเมืองนอก
จะบอกให้เนี่ยเราสบายที่สุดแล้วประเทศเรา

แต่สิ่งที่ไม่เครียดคืออากาศตอนนี้กลับมาหนาวดีมาก

อากาศเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกรู้ป่ะ
ยิ่งอากาศเย็นสบายหนาวนี่อารมณ์ดีตลอด

รู้เลยนะอากาศมันต่างกันโดยดาวกับฟ้า
เหวเลยเนาะแน่นอนดูสดใส
ขึ้นโทเวย์มองเข้าไปแล้วมันเห็นตึกอะ
นี่ไงฉันไปนครสวรรค์มาตลอดทางเนี่ยที่เขาแบบว่า
ปลูกนะเขาเผากันเป็นแบบว่า
โอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลย
นี่พื้นนี่มาเกลียมเพิ่งกำลังแบบว่าสดร้อน

ชีวิตนี้จบไหม
เอออะนายกริจสยามคงสตรีเนี่ยนะคะ
ก็เป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
เปิดเผยว่าสภาพอากาศยังหนาวต่อเนื่องค่ะคุณ

ที่ดอยอินถนนเนี่ยวัดได้สี่องศาค่ะ
ส่วนที่กิวแม่ปานเนี่ยวัดได้ศูนย์องศา

ที่จุด กรุงเทพไม่รู้สึกอะไรเขาหรอกมั้ง
แต่ลมชื่นใจมีลมมาชื่นใจใช่
เอางี้ดีกว่าไปยืนแล้วเหงื่อไม่ออกอะ
ก็ลองอีกสักประมาณสามเดือนสิเดี๋ยวเหงื่อจะออกให้ดู

มดไปถ่ายรายการมาเหงื่อออกเยอะนะเหมือนทำงานหนักนะ

งานเยอะนะ พอฉันกลับจากบุรีรัมย์แล้วไปทำเลยไง

ก็ที่จุดทำการอุทยานเนี่ยวัดได้สามองศาเซลเซียส
ก็เลยทำให้เกิดเหมือยขาบแล้วก็น้ำค้างแข็งในหลายจุดค่ะ
น้ำในสายยางกับท่อน้ำเนี่ยนะ

เธอเชื่อไหมกลายเป็นน้ำค้างแข็งอะ
ท้องฟ้าเปิดนะจ๊ะทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความหนาว

ไม่อยู่ในกรุงเทพมาเกาะเกาะอย่างนี้หน่อยสิ
มันพัดเข้ามาหามันก็ไม่ได้

เรียนมาจำได้เรียนเรียนมาฉันจำได้ฉันไม่เคยทิ้งสิ่งที่เรียนมาเนี่ย
น้ำเวลาออกมามันก็จะเป็นเกล็ดในประมาณนี้

ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือเนี่ยนะคะ
จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาก็บอกมาอย่างนี้ว่า

เคลื่อนผ่านภาคเหนือเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ในขณะที่บริเวณกดอากาศสูง
หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่แหละแผ่ลงมาปกคลุม แน่นอนดังนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้ก็ส่งผลให้ภาคเหนือ อุณหภูมิก็จะต่ำ
มีอากาศที่หนาวเย็นเลย มันไม่ลงหรอกก็มันมีกระแสน้ำอุ่นพัดอยู่มัน ก็ไม่มา ลงมาถึงกรุงเทพบ้างไหม กรุงเทพ ไม่กรุงเทพกรุงเทพอุณหภูมิลดลงพี่ แต่ก็หมายถึงว่า มันไม่ได้รู้สึกมันไม่ได้รู้สึกนะ แต่ก็ สอง ตอนเช้ามัน ยี่สิบสาม องศาก็ไม่ เอาเอาอย่างนี้ง่ายๆอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยนะ
หิมะตกแต่ในเมืองโซเนี่ยไม่ตก
เห็นไหม ในเมืองเนี่ยไม่ตกมันหนาวไหมหนาว
นางอยู่ใกล้ทะเลไม่เพราะมันมีตึกรามบ้านช่องมันมีอะไรอย่างเงี้ย
มันคือยาก มันมีฮีตเตอร์มันอะไรอย่างเงี้ย
มันติดลบอยู่สามสิบสี่สิบองศาติดลบอยู่นะเขาบอก
แต่เวลามนุษย์ไปอยู่แป๊บเดียวอะ อุณหภูมิ อย่าร้อน
จะร้อนแล้ว เพราะว่าไม่ต้องกลัว เขาบอกไง ไม่ต้องกลัว
ในอนาคตบางอันติดลบอยู่หกสิบองศา
ลบหกสิบองศาบอกไม่ต้องตกใจ

ก็เมื่อสองปีที่แล้วอะดิฉันไปเกาหลีใช่ป่ะ

เธอเชื่อไหมในเดือนเดียวกันที่ที่ฉันไปมาเนี่ย

เหมือนกันเด๊ะเลยนะ ช่วงเวลา เดียวกัน เด๊ะจากยี่สิบ จากยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม

ขณะที่ทางดอยหนาวนะฮะแต่ว่าไฟป่าเนี่ยมาแล้ว

นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็เปิดเผยว่าเดือนนี้มกราคมถึงเมษาเนี่ย

จะมีปัญหาหมอกควันมาจากสถานการณ์ไฟป่า
ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่
รวมทั้งสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติและระบบนิเวศป่าไม้
เศรษฐกิจสังคมคมนาคมโอ้โหมาเป็นชุด
และการท่องเที่ยวโดยกระทรวงทรัพย์และสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดร่วมมือกัน

อย่างนี้ตลอดเลย นี่ไง โอ้ยพอถ่ายจากโดรนแล้วเป็นไงล่ะ
นายอรรถพลกล่าวต่อว่าตอนนี้นะฮะตนได้ลงพื้นที่ที่แม่ทะลำปางเพื่อ ติดตามสถานการณ์
เพื่อประสานงานกับทางจังหวัดและให้ซักซ้อมจำลองสถานการณ์ให้เกิดไฟป่า
เพื่อการปฏิบัติงานให้เป็นไปด้วยความรวดเร็ว
ต้องมีการซักซ้อมแล้วก็เข้าใจการปฏิบัติงานให้ชัดเจน
แล้วก็ให้ออกลาดตะเวนเฝ้าระวังและจับกลุ่มผู้จุดไฟ
มาดำเนินคดีตามกฎหมาย โอ้ย โอ้ยาก
ส่วนอันนี้เขาก็บอกมาว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ป่าไม้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยวางแผนรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าที่อาจจะเกิดขึ้น
โดยใช้กลยุทธ์ เจ็ด ระดับอะฟังนะ หนึ่ง ใช้กลไกภาครัฐสนับสนุนการทำงานในระดับจังหวัด
ใครแปลออกมั่งสองประเมินสถานการณ์ด้วยการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ

ก็นี่อย่างนี้ไงเนี่ยโดรนเมื่อกี้เมื่อกี้โดรนแน่ สามการวางแผนลดจุดความร้อน ก็แค่ดู
อันนี้เขาทำกันอยู่จริงๆในพื้นที่
จัดทำแผนเผชิญเหตุและจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ที่ใช้ดับไฟเข้าระงับเหตุ
อันนี้จริงเพราะที่ฉันส่งเครื่องเป่าใบไม้ไปหลายชุดแล้วนะฮะ
การระดมกำลังพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือจากนอกพื้นที่มาช่วยเสริมเพื่อไม่ให้เกิดไฟป่าลุกลามและ หก
เครือข่ายความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน
ซึ่งอันนี้สำคัญมากแต่ว่าไม่ค่อยนะครับ
คนจุดไฟก็คือส่วนท้องถิ่นนั่นแหละที่เขาจุด
บังคับใช้กฎหมายกับคนที่จุดไฟเผาป่าเพื่อลดผลกระทบจากไฟป่า
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นอุดมคตินะทั้งเจ็ดข้อที่ผ่านมาเนี่ยก็ยัง
ก็ยังเกิดขึ้นทุกปีเพราะมันเกิดจากธรรมชาติด้วย

แรงมันแห้งมันสีเสียดสีเสียดสีไปมามันก็ เห็นกับตาริมถนน

เมื่อวานนี้มีโอกาสถามเขาเมื่อวานไปก็เจอ

ตอนนี้เมื่อก่อนเราช่วงหนึ่ง

ปรากฏว่าการกำจัดอ้อยหลังจากฤดูเพาะปลูกสิ่งเดียวที่เขาทำได้คือ เผา วันนี้ เผา เหตุใด
หรือภาคเหนือก็เผา

ตอนนี้ยังพอสื่อสารกับประชาชนได้ว่า

ต้องเป็นการปลูกอ้อยแบบยกแปลงไหมที่มันยกแล้ว ได้เลย ใช่

ต้นไผ่ต้นไผ่เนี่ยมันโตเร็วมาก

จะต้องแบบว่าสลับปลูกพืชตระกูลถั่วถูกต้องไหม
เราเคยเรียนหนังสือกันมาจำได้ไหมฮะแบบว่าสมมุติเราปลูกพืชนี้ปุ๊บปลูกข้าว
เพื่อที่จะเป็นการพวนหนาดินหรืออะไรต้องปลูกพืชตระกูลถั่ว
ทุกวันนี้มันไม่ใช่นี่ทุกวันนี้เป็นสารเคมีอย่างเดียวนี่
แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บต้นไผ่ก็ขึ้นเร็ว

ถูก ก็เลยมีการเผาเผาเผาเพราะฉะนั้นไอ้การเผาเนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ปัญหาได้ยังไง ยาก
จะวนมาเป็นหลูบเดี๋ยวช่วงนี้เผาก็จะเป็นปีหน้า

แล้วก็เพื่อที่เตรียมหน้าดินอะไรของเขาอีกเขาก็จะมีวิธี แล้วมันก็จำเพาะมาเจอตอนที่ไม่มีลมพัดออกไป ก็

ถึงเนี่ยโอเคเพราะว่ามันมีลมร้อนช่วย
ทีนี้ก็เหมือนเขาดูที่ดาวเทียมตอนที่เรามี สองจุดห้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เยอะๆ

ก็คือ เขาก็เหมือน เราเหรอ เขาก็เหมือนเราเขาก็ปลูก เหมือนเรา เราไม่ เผาเพื่อนบ้านก็เผา เขาก็เอาในของ เอ อี ซี ของเราส่วนใหญ่คืออะไรพี่เกษตรกร อืม งั้นก็อยู่ด้วยกันไปนะคะ เอ อี ซี มัน มันมีวิธีการไม่เผาแต่ว่ามันต้องพรวนดินแต่มันทำไม่ไหวไงเพราะว่ามันเยอะเกิน เขาต้องการหน้าดิน เขาทำไม่ไหวใช่ ถูก
เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่เมื่อกี้ที่พี่เหมียวถามบอกว่าหน้ากากอันหนึ่งใช้ได้สองสามวัน

วันเดียวต้องทิ้งทุกวันนี้โอเคล่ะวันเดียวต้องทิ้ง
สำหรับไอ้แมสที่กันโคโรนาได้
ถ้าเป็นควันแบบเผาไหม้แบบป่าอย่างนี้ก็

แล้วเมื่อกี้ชาวเชียงใหม่ส่งมาว่าโอ้โหตัวเองตัวตัวจริงทุกวัน
คนเชียงใหม่ตอนนี้หาซื้อแมสไม่ได้แล้ว
เพราะว่าทุกคนขนไปหมดเมื่อกี้เขาตอบกันมาเยอะพอสมควรนะฮะ
เขาบอกนักท่องเที่ยวขนไปหมดเลยมีเท่าไหร่มีกี่ชิ้น

ก็มันขาดตลาดจนถึงเป็นของปลอม

อ๋อเราทำปลอมว่า สองจุดห้า แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่

ไม่ต้อง สองจุดห้า เอาปกติได้เพราะกันสารคัดหลั่ง
เขาบอกว่าจริงแล้วโคโรนาขอทำความเข้าใจใหม่ว่า
ไม่สนับสนุนให้ใส่ซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ
และอะไรนะคุณหนุ่มบอกเมื่อวานว่าคนที่ไม่ป่วยจริงไม่จำเป็นต้องใส่

เราก็กลัวนะพี่ พี่ไม่กลัวเหรอมัน กลัวสิ

แล้วจนถึงทุกวันนี้เรายังไม่รู้มันมันติดยังไงเลย

คนไทยไม่ค่อยเดินแล้วนะกลัวเหมือนกันนะ

มาเรื่องของการดูแลผิวพันธ์กันบ้างนะคะ
วันนี้ขอเน้นไปเรื่องการดูแลผิวพรรณของทารกแรกเกิด

ยังมีโครงสร้างผิวที่ยังไม่แข็งแรงและบอบบาง
จึงทำให้ผิวในส่วนเสียน้ำแล้วก็แห้งง่าย

ที่อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองก็อาจจะทำร้ายผิวของลูกคุณได้นะคะ
ต้องยิ่งหาวิธีถนอมผิวพร้อมกับปกป้องผิวของลูกน้อย

วันนี้ค่ะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยให้คุณพ่อคุณแม่หมดความกังวลใจ

ก็ได้ผ่านการทดสอบทางการแพทย์ว่าไม่ทำให้แพ้แล้วก็ระคายเคือง
แล้วก็ช่วยคงความชุ่มชื้นผิวแล้วก็มีส่วนผสมที่มีมาจากธรรมชาติ
สำหรับใครที่สนใจฮะอยากจะซื้อ ไปให้ลูกน้อยของคุณแบบออร์แกนิกออร์แกนิกเนี่ยนะฮะ ที่
หรือบางคนจะซื้อฝากญาติฝากเพื่อนที่เพิ่งคลอดลูก
สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้สะดวกมากเลยเซเว่นอีเลฟเว่น
ดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดีฮะ

นี่เมื่อวานช่วงปิดเบรกแรกเนี่ยเขาบอกดูสิเราทำเวลาไปได้ครึ่งชั่วโมง
ไม่เหมือนตอนคุณมดดำอยู่นางพูดงี้
นางเป็นคนที่ พี่ไม่ได้ฟ้องนะ
นางเป็นคนที่สร้างเวรสร้างกรรมเยอะระวังเวรกรรม
เจ้ากรรมนายเวรมันมีจริงนะ ไม่น่าเปิดเลย
เหมียวไม่น่าเปิดเลย
เจ้ากรรมนายเวรมันมีจริงนะกัญชัย
เราก็พูดกันอยู่แล้วว่าตายไปให้มีคนไปวางพวงหลีด

ไม่ใช่ไม่ใช่แช่งด่าไม่ใช่แช่งด่าแต่ก็พูดกันไว้ไงพี่หนุ่ม
เราอย่าสร้างศัตรูกันเยอะเนาะทำไมอะ

เดี๋ยวใครไปก่อนกันเราก็ไปวางให้กันจบแล้ว

นะ ฉันไปวางให้นะ ฉันไปวางให้ได้ นะ

ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากบริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
นะที่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย
จังหวัดนครราชศรีมาฮะ
เรื่องของเรื่องอย่างนี้มันมีต่อไม้ประหลาดที่ชาวบ้านระบุว่า
มันตายล้มจนถึงพื้นดินแล้วนะ

แต่พอระยะเวลาผ่านไป อยู่ดี
มันสามารถกลับไปยืนต้นไม้เหมือนฟื้นคืนชีวิตได้ใหม่ว่ะ นี่ไม่มีไม้ ขึ้นมาได้ยังไงอะ มันขึ้นมาได้ยังไงพี่ ฮะ ต้นไม้มันขาวจังเลยอะ ฮะแป้งไงแองจี้ ไม่แต่ประเด็นคือตอนแรกมันจะต้องล้มแล้วถูกต้องไหมมาขอ
จี้อยู่ดีมันฟื้นขึ้นมาได้ยังไงมันฟื้นลุกขึ้นมาได้ยังไงชาวบ้านที่ทราบข่าวเนี่ยโอ้โหเอาละปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ความ
ศักดิ์สิทธิ์ต้องมา แป้งต้องมาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกผ้าสามสีสามศอก เอาแป้ง มาทา จุดธูปจุดเทียน ฉันกลัว ว่าไงแม่แองจี้จุดเทียนมันจะมาไหม้เอาสีที่แห้งๆช่วงนี้อยู่ด้วย นะฮะก็เลยจุดธูปเนี่ยขอ ทีเด็ดกันอย่างคึกคักเลย แป้งมา จุดธูปจุดดอกไม้ อ่า โหแรงมาก
ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบนายสมนึกดีสุด

ผู้ดูแลต่อไม้ยืนต้นตายดังกล่าวเปิด
ต่อไม้เนี่ยเดิมทีเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่

ซึ่งตัวเองไม่ทราบว่าเป็นไม้ชนิดใด
ปีก่อนนะเกิดลม
ลมพายุเนี่ยพัดต้นไม้เนี่ยล้มลงพาดอยู่กับคันนาเลย

เนื่องจากเป็นต้นไม้เก่าแก่และใหญ่มากนะฮะ
น้ำหนักก็มากจึงไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายไปได้
จนกระทั่งต้นไม้ดังกล่าวก็ตายไปในที่สุด
ชาวบ้านก็ที่เห็นไปคือชาวบ้านไม่เห็นค่าแล้ว

อยู่ดีนี่ไง

พินิจพิจารณาดูเลขกันใหญ่นะฮะไม่รู้นะ
นะเว้ยแต่ก็ไม่มีแต่ก็ไม่ตายอะเออขึ้นมาได้ไงอะ
มันตั้งตรงนี้ถ้าสมมุติเอาจริงมันแปลกแล้วนะพี่

เพราะเดี๋ยวกว่ามันจะเกิดก้านอ่อนกว่าจะใบนี้อีกหลายปี

จริงนะฮะเขาบอกชาวบ้านช็อกกันหมดเลย
ตรงนั้นไม่ใช่ใบออกมานะฮะดอกไม้ทูบเทียน
แล้วก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนั่นคือแป้งล้วน

โดยเชื่อว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของลูกคเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้

แล้วก็ต้องการที่อยู่ใหม่
หลักแหล่งจากต้นไม้ล้มมานานแล้ว
ไม่มีใครสนใจคือเรื่องน้ำหนักเขาสูง
ปกติถ้าเป็นต้นตะคงตะเคียนเขาต้องเอาเข้าวัดถูกต้องไหม
ต้นตะเคียนหรือต้นไม่รู้เขาบอกไม่รู้ต้นอะไรแต่รู้แต่ว่ามันพาดคันนาอยู่
ก็เลยไม่รู้แต่แต่ไปทำฟืนซะเฮี้ยนแล้วเนี่ยเหลือแต่ตอนะ
แต่ก็มันพาดมันขึ้นมาได้ยังไงก่อนดี แล้วขึ้นมาเอง
คิดว่าตายแล้ว นะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกอย่างนี้เลยว่ามันล้มมานานงวดลุกคเทวดาเนี่ย
ได้มาเขย่ารถคนที่มาขอเลขเว้ย มีคนมาขอเลข
ลูกเทวดามาเขย่ารถคนที่มาขอเลขเด็ดจนทำให้ยางรถแตก
โดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่จอดอยู่บริเวณใกล้กับต่อไม้ดังกล่าว
แล้วหมายเลขทะเบียนของรถดังกล่าวก็ให้โชคให้ลาบชาวบ้านกันทั่วไปหมดเลย
ทำให้การออกเลขรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลต่างหวังเลขเด็ดกันนะ
เขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยกระซิบมาว่าเห็นเป็นสองห้ากับเจ็ดห้า
คือถ้ามีถ้ามีใบไม้เนี่ยจะเชื่อว่ามันฟื้นนะ
แต่อันนี้ใบก็ไม่มีแต่ขึ้นมาอันนี้น่า
ดันก็ต้องลงไปอีกอะพี่นี่มันไม่ลงไง
ดันขึ้นมาอย่างเงี้ยดันไม่ดันขึ้นมา ท้ายหนัก อ่า พอตัด ไม่แต่มัน อ๋อใช่เพราะชาวบ้านตัดไปตัดฟืนเอาขึ้นได้ มันนั่นมันก็แบบเด้ง ไม่ตายคุณแม่ถ้ามันถ้ามันเป็นต้นไม้

ก็แห้งแล้ว แต่ของฉันเด็ดกว่าต้นขนุนฉันนี่เด็ดมาก นี่อำเภอเร แต่ได้เลขมาแล้วนะ ที่ไหนอีกอะ
นคร อยู่อำเภอเรณูอยู่ไหน

แต่อันนี้มันคล้ายกับเป็นแบบว่า

มันเหมือนกล้วยหรือเหมือนอะไรดูดี หนูดูไม่เป็นกล้วย ดูดีๆก่อน

หมากมีหำขนุนก็พบมีเปลือกห่อหุ้มคายด้วย
อืมเข้าใจไหม

ใช่อันนี้มันก็ไปอยู่ที่บ้านของนางใจสว่างเนี่ยนะ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีนางก็ไปพบเนี่ย
หลังบ้านเนี่ยนางก็ปลูกเอาไว้ในต้นขนุนอะไรอย่างนี้นะ

ตนเนี่ยก็ไปอยู่กับลูกสาวที่ร้านอาหารอย่างนี้แหละ
ขายพวกหลาบเป็ดอาหารตามสั่งเนี่ยนะที่จังหวัดสระบุรี
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดินทางกลับมาบ้าน

จูงแขนนางมานี่นี่เธอบ้านเธอมีกันเลยนี่มันประหลาดมาก
นางรู้เรื่องเพราะนางไม่ได้อยู่บ้านใช่ไหม
กลับมาเพื่อนบ้านให้จูงไปดูขนุนประหลาด
คล้ายปลีกล้วย

ที่เขาเรียก นี่ไง

ตายก็ดูภาพก็บอกว่าค่อยดูไป อ๋อ

ลองเล็งดูดีเห็นหรือเปล่าแล้วมันเหมือนกล้วยไหมอะ

เออไม่อันนั้นมันคือด้านข้างไงนี่ไง
และนี่บางครั้งเห็นไหมมันเหมือนกล้วยเห็นป่ะ
แต่ผลปรากฏว่าฉันว่ามันเม็ดระหว่างเอาไปผสมกันไหมวะ
ระหว่างกล้วยกับขนุนมาผสมกันไหม
มันเลยกลายเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งอย่างนี้

แปลกไหมล่ะเห็นไหมถึงได้บอกว่าแปลก

คนโบราณเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ให้
ให้ทำตัวในลักษณะแต่งเป็นแบบขันห้า
เพื่อจะเป็นการรับโชคโบราณเขาบอกอย่างนี้
เพื่อจะเป็นการแบบว่าขนุนเนี่ยมันก็เหมือนกับเกื้อหนุน
นางแม่กับนางลูกก็เลยแต่งกันสุดฤทธิสุดเดช
เพื่อที่จะไปรับหนุนเกื้อหนุนนะ
ชาวบ้านก็เลยเห็นแล้วแบบเออดีมาจุดทูปไหว้ด้วย
ทันทีมีผ้าแดงเจ็ดสีเจ็ดศอกกันว่ากันไป
พวงมาลงมาลัยคล้องกันไปแป้งโรยมารูปไปกันไป
ก็นี่ต้องไปนับปลีกล้วยกันดีกว่า

แต่ป้าเขานับไงบางคนตาดีตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ
ก็แก่มากก็บอกว่าสิบสี่แกเหนื่อยไงแกนับพอแล้วสิบสี่ อีกคนแก่น้อยหน่อยก็นับไปเรื่อย
สี่สิบเอ็ด นี่บางรายบอกสองร้อยห้าสิบเจ็ดอะ พี่คะ
สองห้าเจ็ดอะตรงกับเมื่อกี้เนี่ยเลย
เห็นไหมสองห้าเจ็ดห้าตรงกับต้นไม้ เพื่อนบ้านมันบอกว่าหนึ่งสี่แปดด้วย
เออนับกันไป ก็นั่นนะ มันแล้วแต่คนเห็นหรือเปล่า
นี่ฉันก็ว่าอย่างนั้น นี่ก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยจริง ก็ไม่หลักร้อยเลยแม่
ก็แล้วแต่ก็หาซื้อลอตเตอรี่กันไปเลยนะที่บ้านเนี่ยนะฮะ
บางสามตัวเลยบางทีก็สองศูนย์หนึ่งนะ เลขที่บ้านเขาสองศูนย์หนึ่ง
สอนสู้หนึ่งอะบางคนซื้อชุดใหญ่ก็หนึ่งสองศูนย์
ก็แล้วแต่สองศูนย์หนึ่งเนี่ยมันก็ถ้าชุดใหญ่ก็ร้อยยี่สิบล้าน
ซื้อกันไปนะตามเนี้ยนะก็ขอให้โชคดีกันก็แล้วกันนะเออ
สาธุ อะไรทำไม พบครั้งแรกขนุนลูกนี้คล้ายมีพระทุดงอยู่ เออ
เป็นลายอยู่ในนั้น เขาบอกอย่างนั้นน่ะ แล้วมี่ไม่ใช่พระธุดงค์อย่างเดียวนะจ
มีกุมารน้อยด้วยสวัสดีฮะ มีกุมารน้อยด้วย เดี๋ยว
เขาบอกว่าเกิดมาหกสิบปีแล้วนะไม่เคยพบเคยเห็นขนุนอะไรอย่างนี้เลย
กุมาร ก็มีกุมารน้อยกุมารน้อยก็ไป ไม่น่าใช่อะ อะไรอะ กุมารน้อย ก็ทำเป็นผม จุกอย่างเงี้ย ไม่น่าจะพูดอย่างนั้น
เป็นผมจุกอย่างนี้ไงแล้วก็เอาน้ำแดงไปให้กับของเล่นเป็นรถยนต์แล้ว
แล้วกุมารน้อยก็ออกมา ทำไมกุมารชอบกินน้ำแดงอะ ก็อยากเป็นเบาหวาน
เขาบอกว่าจริงหนูเคยไปถามนะพี่เขาบอกว่าบางทีพวกอย่างนี้
ใช่ ก็เวลาเวลา แม่ มาอะไร อืมไม่ใช่เทพอะชอบ เหมือนดื่มเลือด แทน
ก็ถวายน้ำแดง ก็แทนเลือด เรียกว่าเนื้อ เชื่อกันมาอย่างนั้น
นี่สิก็ ดีไหม
อีกเรื่องของดิฉันนะคะไม่มีตัวเลขค่ะแต่เป็นเรื่องที่ sentimental
ใครเห็นหรือว่าใครได้อ่านก็จะน้ำตาคลอนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อสมาชิกเฟซบุ๊กฝนน้ำฝนนะคะ
ได้โพสต์ว่า แฟนเนี่ยไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมัน

เขาก็ไปบอกเด็กปั๊มถ้ามีคนมาติดต่อของหายให้โทรมาที่เบอร์เราเลย
แล้วพี่เขาก็ติดต่อมาแล้วก็ถามจำนวนเงิน

เขาก็บอกเราถูกหมดเลยก็เลยมอบเงินคืนให้

เขาบอกว่าทำงานกว่าจะได้แต่ละบาทเนี่ย
ลูกเขาเนี่ยให้กระเป๋าใบนี้มาเพื่อให้มาใส่ ใส่เงินที่ได้ทำงาน นี่ไง
เนี่ย โถจ้ะ เอาครับ

กระเป๋านี้ลูกสาวให้ผมมา
ชกเอาไว้ผมเอาไว้เก็บตังค์ครับ เป็นไรได้ดีไม่เป็นไรเก็บได้ดีแล้ว เพราะแล้ว ครับผม

น่ารักนะคือเงินเป็นหมื่นอะ

ไม่มีไอ้กล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
เขาเอามาคืนแล้วยิ่งประทับใจมาก
เพราะบอกลูกเขาเป็นคนให้กระเป๋านี้

ให้เก็บใส่กระเป๋านี้ไว้แล้วเด็กให้อะ

ผู้ที่เก็บทั้งคุณน้องแล้วก็แฟนของคุณน้อง

ก็คือไปฝากบอกไว้ที่ปั๊มนะ

ค่าลูกค่าเช่าบ้านค่าอะไรอีก ตอนที่รู้ว่าหายนี่ใจคงแบบ แหลกลาน แล้วแม่คงแบบ หมื่นเขา
แล้วก็คงตามหานะแล้วก็ไม่รู้ตัวเองไปตรงไหนบ้างนะต้องมา

แต่เขามีบัตรอะไรอยู่ในนั้นด้วยพอถาม
แล้วใช่หมดแล้วก็บอกลักษณะกระเป๋าอะไรถูกหมดเลยโดยที่เขายังไม่เห็นกระเป๋าไง

ช่วงหน้ามีของดิฉันมี ไปรวบรวมเป็นคอนเสิร์ตแห่งปีที่บัตรขายเร็วที่สุด
ส่วนเรื่องโดนแฮ็กไอจีเธอโดนไปแล้วใช่ไหม?

ออกทีวีเองรหัสผ่านแป๊บเดียวสองอาทิตย์ก็อีวูดดี้

แบบรหัสผ่านโอ้ของกูหนึ่งสองสามสี่ห้าสามนาทีโดนแฮ็กเลยค่ะ รหัสก็ยากยากหนึ่งสองสามสี่ห้าอะช่วงหน้า
ใช้ไปว่าเป็นนาทีนะพี่ประมาณสามถึงห้านาที
ปีที่แล้วถ้าสมมุติปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
บัตรที่ขายหมดจริงที่แบบหมดเร็วจริง

ปั๊บโปเตโต้สามอะไรอย่างนี้ที่ผ่านมา
ที่หมดเร็วจริงปรากฏว่า
ปิดฉากไปอย่างสวยงามนะฮะแล้วก็

วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมกราคม
จีนเลย บรรยากาศคอนเสิร์ตเต็มไปด้วยความสุขและประทับใจ
เพราะว่าที่หลายคนคิดถึงเลยไล่เลี้ยงแต่ชุดที่หนึ่ง

อ๋อนับหนึ่งถึงเจ็ด

ก่อ ก่อ ร่างสร้างตัวเลยล่ะ ก่อ ร่างสร้าง
อาจารย์สิงเท่าสารวุฒินักดนตรีพื้นบ้านอีสาน

รุ่นพี่นักดนตรีก่อนปิดท้ายด้วยสแตมอภิวัตรครับ
ช่วงท้ายเนี่ยคุณตูนนะโดดลงจากเวทีใหญ่

ตอนที่เขาวิ่งเสร็จใหม่เมื่อสองปีก่อนนะแล้วก็ต่อเลย
ยิ่งบอกโอ้โหจะไหวพี่ตูนบัตรก็หายวับไปเลยอะไม่มีการต่อรอบ
ไม่มีการแบบใครที่ได้ไปไม่มีการไม่มีคนอื่นเอามาขายตรงขายต่ออะไรอย่างนี้นะ
แต่ของอีพี่ตูนเนี่ย มากบ้าบอตัวพ่อ แข็งแรง
ไม่คอนเสิร์ตกลางคืนก็เต็มนะไม่ใช่ไม่เต็มนะเต็มจนถึงแบบว่า
รู้สึกปีนี้ปีตู้ไม่น่าจะมีไม่น่าจะมีคิว นี่คือสองรอบใช่ไหมสองวัน

แล้วต่อไปมีไหมมีโปรแกรมยัง

ก็คงต้องไปก้าวก่อน

คนเยอะมากแม่คือแน่นอะวันนั้นน่ะ

ก็เหมือนสี่นาทีหมด

ส่วนคุณเดี่ยวมดดำเอ้ยมีเพื่อนแล้ว

ไม่ได้เยอะเท่าเขา คุณเดียวเนี่ยเขาบอกว่าก็
เราก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดาราโดนกันมาหลาย

ล่าสุดก็คือคุณเดี่ยวซึ่งเขาก็

ก็หายไปหมดเดี่ยวสุริยนต์นะคะ
ว่าวันที่เก้า มกราคมที่ผ่าน มาก็ ก็รู้ว่าที่โดนก็รู้ว่าโดนแฮ็กไปแล้ว ทำไมหน้าแปลก
นักแสดงคนดังคนนี้ก็เข้าแจ้งความทางกองบังคับการปราบปรามและการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ล่าสุดก็เดี๋ยวก็สร้าง ไอ จี ใหม่ละ

ฝากติดตามอันใหม่ ด้วยขอบคุณมากๆครับผมก็ติด เรียกมันเนาะ
เออรูปที่สองนี่หน้าไม่หน้าเหมือนอ้วนรังสิตว่ะ
จนมันเออไปเรียกไอ้น้องพุทธจนมันมีเมียไปแล้วเนาะ

แล้วเดี๋ยวใช้ว่าอะไร สุริยนต์ เรียกคุณพุทธคุณแม่จะไปเรียก อ๋อคุณพูดเหรอ
น้องคนอื่นนี่เรียกไอหมดอะแต่น้องพุทธ เหรอมันเป็นคนเงี้ย

ก็เขาชอบแบบนี้ก็ปล่อยเขาไป โกรธพี่แบบ

คนที่เขาเขียนบทให้มึงถ้าเป็นต้นไปมึงไม่รับเลยมึงเป็นบ้าหรือเปล่า
ถูกใจบทหำโต
เขาเป็นแนวนี้น่าจะทำใจได้ เนาะ
เอ็นดูมันทำไม เออเธอ มันเห็นมันแต่เด็กๆอะเนาะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้เวลาติดต่องานผ่านคนจะคิดว่าหนูเป็นเอสุภาชัยแน่ๆเลยเนาะต้องมาติดต่องานพวกมันผ่านหนูอะ
แล้วก็ไม่สำเร็จ ไม่รับ ไม่ไม่เคยสำเร็จ ไม่ ได้

จี๊จาดอะไรขึ้นมากับชิปปี้แล้ว
แต่จริงแล้วภาพนี้ไปดูภาพกันก่อนไหม
ว่าที่มันจี๊ดจาดออกมามันก็น่าจะ

มันเป็นรูปเก่ามาเมื่อสองปีก่อน

เขาจะมีเขียนแฮชแท็กไม่น่าเลย

แฮชแท็กปวดหัวทุกครั้งที่คุยกับเธอ

แคปชั่นมันไม่ได้หวานอะไรมากนะ
แต่เวลาคนอ่านเขาก็คอมเมนต์กันมานะ

มีเกสนี่เข้ามาสาระทันทีนะ

ใช่เริ่มทนไม่ไหวแล้ว
อ้าวนี่ไม่ใช่คู่จิ้นเก่าเกรซเหรอ เออคนละขอบฟ้า อวสานไปแล้วเออไม่จิ้น ใช่เขาคือคู่จิ้นเก่าเกรซ ใช่ไหมล่ะ โถเอ้ย อะยังไงก็ไม่รู้กันแล้ว เรือล่ม นี่พี่เอเขาเคย
เป็นดารามาก่อนพี่รู้ป่ะเอสุภาชัย ไม่รู้ พี่เอเนี่ยเคยเริ่มเล่นละครมาก่อนนะเมื่อก่อนอ้ำเล่นละครหรือ

เมื่อก่อนนางเล่นละนู่นช่อง
สาม ก่อนเป็นผู้จัดการดาราเนี่ย ก่อนเป็นผู้จัดการดารา
ในอินสตาแกรมพี่เอเนี่ยสายรักสายสวาดคุณ

เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแต่เมื่อยี่สิบหกปีก่อนนะดูสิ
โอ้ my god แนวไหนน่ะ

แอปชงสุดฤทธิ์อย่างเงี้ย ขอให้สุขสันต์ นั่นแค่ นี่ผมชมหรือยังครับว่าวันนี้
คุณหญิงแต่งตัวได้งามจริงๆ งามเหมือนดวงด
บนท้องฟ้า ขอบพระคุณค่ะ คุณหญิง อุ้ย ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ามาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ย
มากนะหนูจะบอกอะไรให้ฟัง เปล่าหรอก
พี่ไม่แปลกใจที่พี่เอแม่งเจริญรู้ป่ะ

แม่ทุมอะทุกคน ที่นอน
นอนอยู่ไม่ใช่ฟรีนะ

เมื่อก่อนเราจะรู้ว่าบ้านแม่ทุมอยู่ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดใช่ป่ะ ใช่
วันหนึ่งเขาก็ต้องขายบ้านหลังนั้นเพราะว่าเอาเงินไปรักษาแม่ทุมหมด
พี่เอด้วยความที่มันอยู่กับยุ้ยปฐมวัลมาตั้งแต่เด็กอะ
มันเป็นคนไปหาบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ให้ให้ยุ้ยไปทวันเลยนะ

พี่มันเป็นคนที่แบบว่าดูแลมันรู้จัก

แม้นางจะเคี่ยวอะไรกับดาราอะไรก็แล้วแต่นะ
นี่ตอนนี้ไปตอนนี้เขาทำอะไรนะ มี YouTube อะไรของเขา มีเต้นในเต้นล่าสุดเต้นล่าสุด เต้นล่าสุดนี่ นางเอาเสื้ออะไรมา โอ้ตายตายตาย
ใส่อะ โอ้เสื้อเขาชอบเสื้อตัวนี้มากเนอะ ที่เขาใส่ไปงาน
อะไรอันนั้นน่ะที่ ชอบอะ นี่ล่าสิไปนางไปซื้ออยู่
ชิยามาโมโตะมานะน้องมดดำครับพี่ซื้อยา
ชีวิตเปิดร้านอาหารเห็นไหมล่ะ แล้วก็วิธีเดียวที่สุด ว่าดีด้วย
มันเอาจริงหน้าเอเสียทุกครั้งอะ เอาจริง ก็ไปติด
ไม่ใช่ก็แบบเอาเพื่อแกล้งเหรอ

ก็รู้ไงคือเอาไปจริงอะใช่แต่ว่า
ด้วยด้วยเหตุผลอันใดที่ต้องเอาของ

ก็อ้ำจะบอกว่าเอเธอไม่มีสิทธิ์มาพูดว่าเธอเป็นคนปั้นฉันนะ

คำว่าปล้นตรงตัวก็คือเรื่องนี้

เป้ยปานวาด ของคุณแม่นะคะ
ค่ะสามีเขาเล่นกอล์ฟใช่ไหมนะคะ
ซึ่งก็แบบว่ายังแสดงความหวานกันอยู่
อนเดิมก็มีภาพแบบโมเมนต์ความน่ารักเป็นภาพคู่กันรักอบอุ่นโอ้ยเป็นครอบครัวที่แบบดูแลอิจฉากันเลยทีเดียวอะ
นี่สามีเซลฟี่นะนี่เห็นไหม วัดถ่ายเอง
นี่ควงคู่สวีทกันอยู่ตลอดล่าสุดค่ะก็มีเรื่องให้เพื่อนได้เข้าไปรุมแซวกันเลยทีเดียว
จนแบงค์พัชระเนี่ยสามีของนินา นินาสุธิสุธิตาเนี่ยนะคะเข้ามาแซวว่าตีกอล์ฟมาตั้งนาน
มันไม่เคยมีสักครั้งที่ทำให้ภรรยาต้องมาตามคุมขนาดนี้
เห็นแล้วอยากรู้พิกัดสนามนี้เลย
นอกจากนี้ก็ยังมีเพื่อนเข้ามาเสริมทัพกันอีกเยอะแยะมากมาย
พฤติกรรมเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยจะดีอีกด้วย
จนป๊อปนิธิก็ต้องรีบมาแก้ตัวเป็นพันละวัน

ไปคุมอย่างนี้ก็นึกว่าจะแบบ

เออ ตามไปเอง ส่วนคุณเชียร์ที่คำพรก็เห็นรูปหลุด ต่อไป
เนี่ยเขาก็บอกว่านักธุรกิจหนุ่มว่าวงการชื่อคุณบิ๊กธนพลเนี่ยเป็นนัก
เชียร์เขาทำเครื่องสำอางนะชาเม่ใช่ไหม

เขาบอกว่าคำสะกดไม่เป็นหรอกคำว่ากิ๊ก

เมื่อก่อนคำถามหลายสิบปีที่ว่านางเป็นธอม
หรือเปล่าอะเนาะ ก็ตอบได้แล้วเนาะว่านางก็เป็นชะนีเนี่ยแหละเนาะ สรุปไอเชียร์เป็นชะนี
คนที่เมื่อก่อนบอกว่าไอเชียเป็นทอมเป็นทอมมาตลอด อยู่ดีๆเห็นไหม เสร็จเลย เขาอยู่โรงเรียนหญิงล้วนเฉยๆแล้วเขาก็ชอบอะไรเล่นบงเล่นบาสอะอารมณ์สาวเท่อะ เออ มันก็มันก็เหมือนเราเจอรุ่นพี่คนหนึ่ง หล่อ อืมใช่ป่ะ อืม ใช่ไหม เมื่อก่อนใหม่ๆไอเชีย มันไม่แต่งตัวมันเพิ่ง มาแต่ง ตัวประมาณ มัน เพิ่งมาแต่ง ตัวประมาณสัก ห้าหกปีเนี้ย เออเพิ่งมา แต่งเพิ่งมาแต่ง
คุณแม่แล้วก็เป็นสาววายไงเพราะคุณแม่คุณมดดำคุณแม่มดดำรู้จักกับความเป็นสาววายสาววายมาเยอะ
ยังไงวะ สาววายแปลว่าชอบชอบอะไร
ก็คือผู้หญิงที่ชอบแบบผู้ชายจิ้นเหมือนกัน

วายคือผู้หญิงที่ชอบเรื่องเรื่องรักผู้ชายรักชาย
ชอบอ่านชอบดูแต่ว่าไม่ได้ไปเป็นร่วมกับเขา
ไม่รู้ อะไรนี่เป็นอะไรสาวอะไร ฉันกระเทย ไม่ต้องวายเว้ยกูดูไม่เป็นดูละครผู้ชายเอาไม่ดู แล้ว

คุณแม่มดดำแปลกมาก กระทง ไอ้เนี่ย พี่เขาเอามาละครมา เธอไม่ดูเลยเหรอ
ถ่ายไอ้นี่ละครเสนอเป็นผู้ชายจูบกันเขาดู
ผู้ชายที่มีกำกามเหงือกจะไปดูผู้ชาย ไปเกาหลี
ใช่ไหมล่ะอย่างนั้นเอาไปซื้อที่เดียวจบ

ไม่เป็น ไม่งง

จริงกูไม่เป็น